ตำรวจนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เดินหน้ากันวันต่อวันเลยนะฮะ
คุณนัทพงศ์ทลายเครือข่ายทุนเทาจีน
ที่บริษัทของตู้หาวครอบครองจอดอยู่ที่สนามบินบ่อฝ้ายที่ประจวบคีรีขันธ์
เมื่อช่วงเช้าตำรวจภูทรภาคแปดก็ไปตรวจค้นอาคารแปดแห่ง
ที่อำเภอเมืองภูเก็ตหลังจากพบว่าเปิดเป็นบริษัท
ที่มีชื่อนายชัยนัทเกี่ยวข้องในฐานะหุ้นส่วนแปดบริษัท
แล้วทำธุรกิจอย่างเช่นเช่าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์
ปลีกเสื้อผ้าจิลเวอรี่บริการติดตั้งอินเทอร์เน็ต
รวมมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ
ก็อายัดรวบรวมให้เป็นหลักฐานเข้าสู่ขั้นตอน
การดำเนินการตามกฎหมายพรบฟอกเงิน
คือบอกแต่ละที่ที่ไปเจอเนี่ยคือธุรกิจใหญ่เงินทุนสูงทั้งนั้นเลยนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนในคดีนี้บอกว่า
จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมได้มีการอายัดทรัพย์สินของตู้ห่าวไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท
แล้วถ้าพบความผิดกลุ่มนอมินีที่มีส่วนร่วมถือครองทรัพย์สินก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ
สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีข้าราชการทุกหน่วย
ที่เกี่ยวข้องกับการให้สัญชาติเพื่อเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนจีนค่ะ
วันนี้ก็ทุกนายครับ ทุกนายก็ใครเกี่ยวข้องก็ต้องว่าไปนะครับ
ก็ต้องว่าไปตามพยานฐานวันนี้มันทำไปแล้วมันหยุดไม่ได้ครับนะ
เพราะว่าถ้าหยุดเนี่ยสังคมก็ต้องรู้นะครับ
วันนี้ถึงได้บอกว่า part นี้เป็น part ของเจ้าที่รัฐ
ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกถือครองหมดนะครับ
แล้วแล้วมันอาจจะล่มสลายไปเหมือนประเทศอื่นที่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ท่านไปดูเองว่าประเทศไหนจะล่มสลายไปแล้วขณะนี้นะครับนะเกิดจากแบบนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้น การถือครองที่ดินถือครอง บริษัทนะโดยใช้ คนจีนที่เอาเงินไม่ถูกต้องมา
แล้วก็ใช้นอมินีไปถือครองต่อไปเนี่ยคนไทยจะไม่มีที่ยืน
ส่วนคุณชูวิทย์ค่ะ ยังไม่หยุดคุณณัฐพงศ์วันนี้เนี่ยเดินหน้าเอาหลักฐานชุดใหม่ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าในชุดนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเส้นทางการเงินของนายชัยนัทหรือนายตู้ห่าว
ไปมอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะย้ำว่าเป็นข้อมูลที่แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วก็ชี้ไปถึงบุคคลทุกคนที่นายตู้ห่าวเกี่ยวข้องด้วยข้อมูลชุดนี้น่าสนใจค่ะ ก็วัน
เพราะเป็นข้อมูลเรื่องเส้นทางการเงินที่ชัดขนาดว่า
ดังนั้นถ้าเกิดพลเมืองอย่างดี พลเมืองดีอย่างผมเอาข้อมูลมาให้แล้วมาตั้งข้อสังเกต
ผมต่อไปก็ไม่ต้องมีแล้วครับอย่ามีพลเมืองดีเลยต่างคนต่างอยู่แล้วกัน
ต่างคนต่างอยู่ถ้าขโมยขึ้นบ้านก็อย่ามามาให้ผม

ผมก็อยู่ของผมจะเอากันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
สำหรับคดีนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยืนยันบอกว่า
คืบหน้าไปแล้วตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมั่นใจว่าจะปิดคดีในกรอบสามสัปดาห์ได้แน่นอนค่ะ